คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเรื่องของอุบัติเหตุที่ฝากเตือนกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
มันมีอยู่อุบัติเหตุหนึ่งนะครับเกิดขึ้นแถวสระบุรี
พอโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลปุ๊บแหมต้องมานั่งคิดกันนะว่าสรุป แล้ว ค่ะ
เหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูกกันแน่รถกระบะชนกับรถสิบล้อเลย
แต่ภาพเหตุการณ์นี้มันถือว่าน่ากลัวมากเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
รถกระบะเห็นไหมกำลังออกมาแล้วสิบล้อมาพ่วง
โอ้โหแล้วลากไปไกลอยู่พอสมควรนะครับ
รถกระบะกำลังจะออกมาเลยบริเวณตรงเนี้ย
สี่แยกสัญญาณไฟแดงถนนสายสระบุรี

ชาวบ้านเขาเรียกว่าแถวนี้ว่าเป็นสี่แยกหนองจาน
ในภาพอย่างที่เห็นฮะรถกระบะมาแล้วก็รถบรรทุกสิบล้อมาแบบเต็มเลยนะ
ชนเข้าไปกลางลำแบบนี้
เหตุการณ์นี้พอโพสต์ลงไปในโลกโซเชียล

หรือว่าเป็นกระบะนะที่ออกมาผิดทะเลอร์ทะล่าออกมา
หรือว่าเป็นเพราะไอ้รถบรรทุกสิบล้อที่มาเกินพิกัด

เบรกแตกว่าง่ายชนเข้ากลางลำแบบนี้

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีผู้เสียชีวิตนะ
แต่ก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แล้วดูสิครับกู้ภัยมาต้องใช้เครื่องตัดทาง
ในการนำร่างของผู้บาดเจ็บออกมานะครับ
จุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นสี่แยกที่ค่อนข้างอันตรายนะ
ที่บอกว่าอันตรายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจุดที่
ถนนเป็นทางลาดลงจากเนินเขา

พอมันลงมาแบบพุ่งมาด้วยความเร็วเนี่ย

เนินเขาที่กำลังลาดลงมาพอดี
เจอกับสัญญาณไฟพอดีเป๊ะเนี่ยเป็นไฟแดงคุณจะเบรกอยู่ไหม

แล้วเนี่ยกรณีนี้สี่แยกไฟแดงตรงนี้มีปัญหาด้วยนี่
คือมันเสียบ่อยพูดง่ายคือมันมีสัญญาณไฟ

ทีนี้ครับมันก็เหมือนกับเป็นสี่แยกวัดใจไปในปริยาย
พอไม่มีสัญญาณไฟ ก็เดาเอาแล้วกัน
ฝั่งนั้นก็จะไปฝั่งนี้ก็จะมาปรากฏว่ามาเจอกันตรงกลางนี่แหละ
เนี่ยครับอย่างที่บอกไปคือพอได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
มันเป็นช่วงเสี้ยววินาทีแห่งการตัดสินใจ
เอาล่ะถ้ารถกระบะเขารออีกสักนิดนึง
เดี๋ยวมันอาจจะผ่านไปแล้วไอ้รถพ่วงไอ้รถบรรทุกสิบล้อเนี่ยนะฮะ
แต่ด้วยความที่บางทีอาจจะไม่ทันได้สังเกต

มันก็ยิ่งส่งให้รถมันแรงขึ้น
เพราะฉะนั้นจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงแยก
เราก็อาจจะต้องแบบว่าดูทางให้แบบรอบครอบมากยิ่งขึ้น
ถ้าเห็นรถมาก็อย่าเพิ่งออกแล้วกัน
เพราะเราไม่รู้ว่ารถเขาจะเบรกทันหรือเปล่า

เดี๋ยวคุณตำรวจเขาจะทำการสอบสวนสอบถาม
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายด้วย
แต่ต้องบอกว่าเคราะห์ดีนะที่ยังไม่ได้ถึงแก่ชีวิต
เพราะว่าชนเข้าไปกลางลำแบบนี้

ใช่เอาให้ดูกันก็อยากจะให้เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนนะครับ
ขับราไปไหนระมัดระวังกันเอาไว้ให้ดีแล้วกันคุณผู้ชม